มีว่าที่เจ้าเบ่านะฮะจะเข้างานแต่งสัปดาห์หน้า
แต่เงินค่าสินสอดไม่พอวันนี้ตัดสินใจไปชิงทองจากร้านทอง
จันทบุรีนะฮะแล้วหนีไปเนี่ยหนีไปได้ไม่ถึงชั่วโมงนะ
ค่ะถูกจับจนได้นะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ในร้านที่เกิดเหตุ นี่ตอนที่เดินมานะฮะ
นี่หนุ่มคนนี้ฮะวาดที่เจ้าเบาเดินมาที่ร้านทองนะครับ
ร้านทองอุดมพรที่ตะบนแก่งหางแมว อำเภอแก่งหางแมว
จังหวัดจันทบุรีสิบนาฬิกานี่สิบโมงเช้า
กรงอย่างดีนะป้องกันการมาจี้ปล้น
นี่ก็มาหยิบมาเลือกทองนะ ขอดูทองน้ำหนักสองบาทนะครับ
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ ที่เขาจะเปลี่ยนถาดนี่ไปแล้วฮะสองเส้น
เส้นละสองบาท วิ่งไปนี่นี่หยิบรองเท้าเลยไม่ใส่แล้วรองเท้า
โกยอ้าวไปนู่นเลย ไปที่รถกระบะที่จอดทิ้งเอาไว้นะครับ ค่ะ
รถกระบะคันนี้เขาได้กล้องวงจรปิดเขาไล่ได้หมดเลยเห็นไหมฮะ
แล้วก็ขับหลบหนีไป ตำรวจเนี่ยมาที่เกิดเหตุไล่ตรวจสอบจากภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ
แป๊บเดียวฮะสี่สิบห้านาทีเจอครับ ไปเจอรถกระบะคันนี้นะครับ อืม
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร นี่ก็ลงไปนี่ฮะ
ขับรถประกบเพื่อให้หยุดให้จอดแล้วก็คุมตัวคนขับรถลงมาตรวจค้นในรถ
พบทองคำที่ไปชิงของเขามาจริงสร้อยคอทองคำของกลาง
ส่วนคนที่ก่อเหตุผู้ชายคนนี้ครับชื่อนายวัชรินเสือคล้ายอายุสามสิบปี

เอาเสื้อผ้าที่ใส่ก่อเหตุไปทิ้ง
เพราะเดี๋ยวจะต้องไปรับเมียกับแม่ยายไปซื้อของเตรียมจัดงานแต่งงาน
จะแต่งงานยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้ ตกอยู่ตรงนี้เลย นี่ทองอยู่ตรงนี้ค่ะ
แม่นี่เอาเสื้อผ้าไปทิ้งนี่เปลี่ยนชุดใหม่แล้วเห็นไหม
วัชลินบอกเดี๋ยวต้องไปรับว่าที่เจ้าสาวกับแม่ยาย
เพื่อไปซื้อของเตรียมงานแต่ง ถามว่าเอาแล้วทำไมต้องก่อเหตุแบบนี้
จะจะแต่งงานอยู่แล้วฮะ อีกไม่กี่วันเนี่ยครับ นั่นน่ะสิคะ
วัชรินบอกว่าเมื่อวานนี้เขาขับรถไปซื้อเหล้าแถวชายแดนจันทบุรี
แล้วพอผ่านด่านตรวจนะฮะด่านตรวจเขาเกลือเขาถูกตรวจค้น
แล้วพบว่าเหล้าที่ซื้อมาเนี่ยมันเป็นสุราหนีภาษี
ก็เลยถูกเปรียบเทียบปรับไปสามหมื่นกว่าบาท
ทีนี้มันก็ไม่มีเงินเนี่ยฮะเพราะว่าเงินสินสอดเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดที่ต้องใช้เนี่ยห้าหมื่นได้
แล้วถูกปรับไปสามหมื่นกว่าแล้วเงินไม่พอแล้ว
วันนี้เลยตัดสินใจมาชิงทองครับ

ใช่ ก็บอกว่าที่ภรรยาดีก็ได้ใช่ไหม

จากคุณจะเอาเงินไปใช้แบบไหนยังไง
ต้องหาทางแบบเนี้ยท่านผู้ชมครับส่วนว่าที่เจ้าสาวนะครับ
อายุยี่สิบแปดนะครับ พอรู้ข่าวนี่บอกโอ้โหตกใจช็อกเลยนี่ฮะ
คือเพิ่งเจอกันเมื่อเช้าแล้วเพิ่งแยกกันไม่รู้เลยว่าแฟนเนี่ยมีปัญหาเรื่องเงิน
แล้วไปก่อเหตุชิงทองจะแต่งอยู่สัปดาห์หน้าอยู่แล้ว
ของชำรวยนี่เพิ่งมาส่งเมื่อเช้าเลยนะ แล้วอยู่ดีๆเนี่ย
ว่าที่เจ้าเบ่ามาก่อเหตุแบบนี้จะทำยังไงเนี่ย

ว่าที่เจ้าบ่าวตัวเองก่อเหตุซะแล้วตำรวจก็ต้องดำเนินคดีไปแล้วฮะ
ตามหลักฐานต่างที่มันชัดเจนอยู่แล้วผู้ต้องหาเองก็สารภาพ

ก็ได้แต่พูดว่าไม่น่าเลยจริงเนาะ